เธอคนนี้ออกมายืดอกเลยค่ะแบบนี้เลยเหรอ
ยืดอกรับว่าเธอเนี่ยไปขึ้นเขียงศัลยกรรมเสริมอึมมา
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อความมั่นใจในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
แล้วก็บอกเลยนะว่าถึงจะมีอกอึมแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่คิดสลัดผ้าไทยแบบเซ็กซี่นะคะ
ขยันใส่ชุดเปิดหน้าเว้าหลังอยู่บ่อยซึ่งก็ไม่ผิดคาด
เจ้าตัวออกมายอมรับว่าได้ไปขึ้นเขียงพึ่งมีดหมออับอึมมาจริง
นั่นก็เพื่อความมั่นใจในการทำงานเท่านั้น
ยังไม่ได้คิดถึงขั้นสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่แต่อย่างใด
โดยก่อนหน้านี้ใช้เวลาตัดสินใจนานพอสมควร
ปรึกษาคุณแม่รวมถึงรุ่นพี่ที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าผลที่ออกมาเป็นที่พอใจ
พร้อมทั้งเผยว่ามีงานด้านเซ็กซี่ติดต่อเข้ามาบ้าง

อยากขอเวลาฟิตหุ่นเฟิร์มให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ

ตัดสินใจนานไหมคะวันนี้

เป็นปีคือไม่เคยรู้สึกว่าอยากทำอะไรเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ
มันเหมือนมันแบบเวลาผู้หญิงแต่งตัวเนี่ย

เพราะว่าทรงคัตติ้งทุกอย่างมันมาเพื่อแบบ

ปรึกษาแม่
ปรึกษาโอ้โหเยอะมากอะ

ใครที่เคยไปทำมาเราก็ปรึกษาเราก็แบบ

เป็นคนแบบชอบแต่งตัวแบบเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

แบบก่อนก็เปิดหลังก็เปิดตลอด

แต่ส่วนมากแบบใส่ชีวิตประจำวันเวลาแบบ
ว่ายน้ำกันเองกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขอแบบว่าฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ก็มีบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่พร้อม